ยอไอ้
คุณผู้ชมสุดสัปดาห์นี้สภาพอากาศในประเทศไทยของเรา
ค่อนข้างแปรปรวนค่ะมีลมหนาวเข้ามากวนซึ่งทั้งลมหนาวและ
ร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศนะคะมาปะทะกับความร้อนชื้น
ทำให้ทั่วทั้งประเทศไทยของเรายังมีฝนตกหนักค่ะ
มี สี่สิบเก้า จังหวัดค่ะคุณผู้ชมที่ต้องคอยเฝ้าระวังภาคอีสานหลายจังหวัดเลยนะคะ
ภาคเหนือก็เช่นกันค่ะตรวจสอบภาคเหนือค่ะ
มีเชียงใหม่มีพิจิตรกำแพงเพชรเพชรบุรีพิศนุโลกและตากค่ะ
ขณะที่ภาคอีสานหลายจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะ
ชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่น บุรีรัมย์ มหาสารคาม สุรินทร์ กาฬสินธุ์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด
อุบลราชธานียะโสธรอำนาจเจริญและมุกดาหารค่ะ
ส่วนภาคกลางนี่ก็ยังมีฝนตกหนักไม่แพ้กันค่ะ
ทั้งจังหวัดนครสวรรค์สิงห์บุรีอุทัยธานีอ่างทองชัยนาทสระบุรีลพบุรี
รุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกนะคะทุกจังหวัดค่ะคุณผู้ชม
ทุกจังหวัดเลยตั้งแต่จังหวัดนครนายกนะคะ
ภาคใต้ทั้งจังหวัดเพชรบุรี พังงา ประจวบคีรีขันธ์ ภูเก็ต ชุมพร กระบี่ สุราษฎร์ธานี ตรัง ระนอง สตูลค่ะ
โดยลักษณะการตกของฝนเนี่ยจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องกะระยะเวลาเดินทางกันดีๆค่ะ
ที่ประเทศอินเดียยังคงต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ
มีฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุดิเปรชั่นที่พาดผ่านประเทศ
คุณผู้ชมอย่างที่สังเกตเห็นนะคะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สิบแปด ศพ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ